ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิตสังพุ่ม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดสุรินทร์พรรคเพื่อไทย
คำขึ้นหน้าก็ครูอยู่แล้วนะครับท่านประธานที่เคารพครับ
ผมคงจะไม่ลงไปในรายละเอียดเรื่องของนมเรื่องของค่าอาหารกลางวันนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมได้สงวนคำแปลนี้ไว้ก็คือ
อยากจะมากราบเรียน ต่อ ท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการและก็ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี
ผมมีอยู่สิ่งหนึ่งในช่วงนี้แต่ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานจริงๆ
ในสมัยที่ท่านประธานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้สร้างคุณูปการไว้กับ
วงการศึกษาและกระทรวงศึกษาเป็นผู้บุกเบิกในหลายๆเรื่องนะครับ แต่จากวันนั้นมาถึงวันนี้เนี่ย
กระทรวงการศึกษานี่ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ใหม่เอี่ยมอ่องหรอกครับ แก้ไปตามโลกนิดหนึ่งเท่านั้นเอง
เป็นความน่าเสียดาย สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นปัญหาก็คือ เปลี่ยนรัฐมนตรีบ่อย
แล้วกระทรวงศึกษาธิการนี่ส่วนใหญ่แล้วคนที่ มาเป็นนักการเมืองซีกที่ได้รับจัดตั้งเป็นรัฐบาลนี่ไม่ใครอยากไปอยู่หรอกกระทรวงศึกษาธิการ
เอาละครับนั่นเป็นสิทธิ์ของเขา ผมอยากจะฝากเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรรมการศึกษา
วันนี้ผมมองเห็นปัญหา ก็คือการล็อกดาวน์ของคนเนี่ยครับแล้วก็ล็อกดาวน์เด็กไปด้วย
เด็กในกรุงเทพเด็กในป่าคอนกรีตเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกครับท่านประธาน
แต่เด็กชายกอบที่อยู่แถวบ้านผมหรือต่างจังหวัดในอีสานในเหนือในใต้ เหมือนเหมือนกันครับ
วันนี้ ก็ล้มละลายไปพร้อมกับ ไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับ
ประเด็นแรกผมอยากจะเรียกร้องเรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ก่อน
ผมอยากให้รัฐบาลเนี่ยวันนี้นอกจากตะเกีย เอาเงินจาก งบที่เราอภิปรายไปแล้ว
ให้เนี่ยครับไปแก้ปัญหา ไปฟื้นฟูเนี่ยครับให้ไปคนละสองพัน
ผมไม่ปฏิเสธหรอกครับอย่างน้อยผู้ปกครองก็ได้สองพันไปการแก้ปัญหาในระดับหนึ่ง
แต่ว่าวัคซีนเนี่ยต้องรีบหาเงินมาซื้อวัคซีนให้กับเด็ก
ซื้อให้กับครู เพราะว่าครูนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าคนที่อยู่ด่านหน้าเหมือนกัน
ไหนออกไปตรวจสอบเด็กที่อยู่ในเพราะการสอนระบบออนไลน์ที่ล็อกเด็กไว้ที่บ้านเนี่ย
แทบไม่ได้ประโยชน์เลยครับ แล้วเด็กมาเริ่มเรียนกันใหม่ระบบออนไลน์
ผู้ปกครองก็ยังไม่เข้าใจ นะครับจริงก็ต้องขอบคุณท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วย
ท่านได้ ซื้อท่านนายกทักษิณครับท่านได้ซื้อแท็บเล็ตไว้แล้ววันนั้นก็ลิฟต์มาคืนหมด
แล้วระบบ Wi-Fi วันนี้ก็ยังไม่พอเลยครับในชนบทนะครับ นี่ก็คือฝากเป็นการบ้าน
ถ้ายิ่งล็อกไปอย่างนี้นะครับเราจะได้คุณภาพของเด็กในวันหน้าเนี่ย
นะครับน่าเป็นห่วงประเทศไทยจากคุณภาพของเด็กนะครับประชากรที่ไร้คุณภาพ
เพราะเราบอกว่าเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าแต่ผู้ใหญ่ในวันหน้าที่ไม่มีคุณภาพ
เราจะไปสู้กับนานารยประเทศเราไม่ต้องไปพูดเอเซียไม่ต้องไปพูดยุโรปหรอกครับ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
ทุกวันแล้วเด็กมันจะไม่เก่งได้ยังไงอะ แต่โรงเรียนบ้านผมนี่เด็กสาม
คนต่อครูหนึ่งคนอัตรานี่บอกไว้ว่ายี่สิบคนต่อเด็กต่อครู
คนแต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ครับ
เด็กสามสิบคนต่อครูเก้าอี้นั่งก็แทบจะไม่พอแล้ว
มาไว้ที่กระทรวงไว้ที่สำนักงานไว้ที่ส่วนกลางนี่เลอะเทอะไปหมด
เต็มไปหมดกับท่านประธานไปดูแทบจะไม่มีอะไรทำ
เกลี่ยไปให้โรงเรียนสิครับเปิดสอนเด็กห้าคนต่อครูหนึ่งคน
เด็กห้าคนต่อครูหนึ่งคน ลงทุนกับเด็กเนี่ย
ผมว่ายังดีกว่าลงทุนกับสะพานอีกครับ ลงทุนสะพานยังกินหินกินกรวดกิน
ทรายกันได้ แต่ลงทุนกับเด็กเนี่ยนี่ไงเป็นที่มา

เป็นการลงทุนที่แทบจะศูนย์เปล่ากับ เงินอย่างอื่น
แต่เด็กได้คุณภาพของคนไทยนี่มันได้ในอนาคตหวังข้างหน้า
แล้วเด็กต่างจังหวัดนี่ไม่มีความรู้กันเลย
ไม่ได้พัฒนาอารมณ์ไม่ได้พัฒนาสังคม
ไม่ได้พัฒนาทางสติปัญญา ฉะนั้นต้องให้ครูไป
สำนักงานนี่ให้ไว้น้อยกว่านี่ผมเท้าความไปนิดหนึ่ง
ตอนหลังที่ท่านนายกประยุทธ์ ท่านปฏิรูปหรือปฏิวัติก็แล้ว

ท่านไปตามที่เขายุ ท่านสั่งคำสั่งคอสชฉบับนู้นฉบับนี้
ฉบับนั้นกับกระทรวงศึกษาธิการมีอยู่ฉบับหนึ่งครับ
ฉบับที่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ย
เป็นฉบับที่ไม่มีประโยชน์และก็สร้างปัญหาและก็เปลืองงบประมาณโดยใช้เหตุ
นั่นก็คือไปสร้างสำนักงานศึกษาธิการเขตสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด
ไม่ได้อะไรเลยครับท่านประธานครับผมนั่งดูแล้วไม่ได้อะไรเลยกับส่วนนี้
อย่างที่บ้านผมนี่เขาประชุมกันล่าสุดที่ได้ผลงาน
หน้าที่ของศึกษาธิการเขต ไม่ได้มีประโยชน์จริงๆผมคิดว่าผมเคยเสนอทุกครั้งบอก
ว่ายุบเถอะ เอาเงินเหล่านี้เอาปัจจัยเหล่านี้นี่
ไปให้กับกรรมการสถานศึกษายังดีกว่า
กรรมการสถานศึกษาที่ทำงานด้วยจิตอาสาจริง
เหมือนกับอสมแต่อสมยังมีค่าตอบแทนอยู่บ้าง

แต่กรรมการสถานศึกษานี้ไม่มีอะไรเลยครับ
สมัยก่อนเคยมีเงินประจำปีเหมาจ่าย

เพื่อไปบริหารจัดการในรอบปีแต่

เครื่องราชอิสริยพรก็ไม่ได้ให้เขา
แต่เวลาต้องการอะไรที่โรงเรียนต้องการ
เขาให้ครับเพราะเขาถือว่าโรงเรียนนั้นเป็นสถาบันของเขา
เขาให้ขออะไรก็ให้เขาให้ความร่วมมืออย่างดี

ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องวันนี้ผมเรียกร้องอย่างเดียวคือ

ครูไทยภายใต้สีทองผ่องอำไพ
ไม่มีอะไรที่ครูไทยทำไม่ได้ครับ
ครูไทยเก่งทุกคนมาเป็นผู้แทนยังได้เลยท่านประธานเห็นไหม

รัฐบาลเล็งเห็นคุณภาพของคน
ในประเทศในวันข้างหน้าเนี่ยจัดคนลงไปจัดคนไปนะครับนี่อะไรครับเหลือ จะไม่บรรจุ
วันนี้อาจารย์ใหญ่ขออภัยครับตำแหน่งผู้อำนวยการเนี่ย
โรงว่าง ไม่บรรจุให้เพราะ เด็กน้อย
ทั้งทั้งที่ชาวบ้านนี่ท่านประธานที่เคารพครับ
เขาสร้างโรงเรียนเขาเนี่ยเขามีสถาบันอยู่สองสถาบันเท่านั้นในในชุมชน
ก็คือวัดกับโรงเรียนนะครับเขาพยายามสร้าง
เขาอยากเห็นลูกหลานของเขาเนี่ยได้มีโอกาส มีความรู้
พัฒนาสมองไปลูกเขาไม่ใช่ว่าผลิตลูกเขามาเพื่อเข้าสู่โรงงาน
ผมก็อยากฝากสั้นเท่านั้นเองวันนี้
ผมอยากเห็นกระทรวงศึกษาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่
อย่าเอาวิธีคิดอย่างเดิมผมไม่ยังไม่โทษรัฐมนตรีตรีนุชนะ

แต่ผมอยากฝากว่าเปลี่ยนนโยบายรูทีนเหมือนคนอื่น
คิดถึงเรื่องคนกับงบประมาณแล้วส่งไปยังสถานศึกษาที่อยู่ในชนบท
ผมเชื่อแน่ว่าเด็กไทยไม่แพ้ใครในชาตินี้ครับขอกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ท่านผู้มียติอีกอีกสามท่านนะครับ ท่านต่อไปรองศาสตราจารย์สุรวาททองหมู่แล้วก็จะเป็นท่านวันนิวัฒน์ สมมูลแล้วก็จะเป็นท่านขจิตชัยนิคมนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่ กรรมาธิการผู้สงวน กำไรยติไว้นะครับขอเชิญ